คุณผู้ชมเอาใจคอการเมืองกันหน่อยนะคะ
แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่อยากเลือกตั้งหรือเปล่า
เพราะว่าคศเขาส่งสัญญาณมาแล้วนะคะ
ว่าจะเริ่มมีการปลดล็อกพักการเมืองแล้วนะ
ก็คือให้พักการเมืองทำกิจกรรมได้
แต่ว่าช่วงเวลาคาดการณ์น่าจะเป็นหลังจากที่
กฎหมายสสและกฎหมายสวประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้ว

ให้เวลาสี่เดือนสำหรับภาคการเมือง
หลังจากนี้ไปหลังจากที่มีการปลดล็อกแล้ว
รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

การคลายล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมนั้นนะคะ
คสช.จะอนุญาตเป็นบางประเด็น
เช่นการประชุมพักเพื่อรับสมัครสมาชิกเพิ่มเติม
รวมไปถึงการแก้ไขข้อบังคับพรรคเป็นต้นค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
เปิดเผยว่าที่ประชุมคสช.เตรียมคลายล็อกให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมบางเรื่อง
หลังกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสว.
ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
โดยยืนยันกรอบเวลาเลือกตั้งยังเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เมื่อพรปสสสสสวโปรดเกล้าลงมานะก็จะให้สามารถดำเนินกิจกรรมทางการเมืองให้ได้บางเรื่อง เช่นการประชุมการแก้ข้อบังคับ การนั่งกรรมการพรรคการรับสมาชิกนะเป็นต้นนะครับ รวมถึงแก้ไขข้อขัดข้องที่บางพรรคการ
ชุมร่วมของพรรคการเมืองเมื่อเดือนมิถุนายนมาแล้วนะครับ เช่นห่วงเวลาในการจัดให้มีทุนประเดิม จำนวนสมาชิกตามห่วงเวลา อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สอง
ประเด็นที่สามคือการสรรหาผู้สมัครของแต่ละพรรค
เน้นหลักการสมาชิกให้มีส่วนร่วม

เลือกตั้งเร็วที่สุดคือกุมภาหกสอง
การเลือกตั้งนั้นจำเป็นต้องพินาในเรื่องของ ทางกรกต.

เพื่อให้เกิดการอะไรล่ะสะดวกในเรื่องของการลงคะแนน

เพราะฉะนั้นอาทิตย์แรกที่กำหนดไว้คือ

ส่วนการประกาศอนาคตทางการเมืองในเดือนกันยายนนั้น
นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะติดตามบทบาทความเคลื่อนไหวของทุกภาคการเมือง
ก่อนจะกำหนดบทบาทตัวเองให้เหมาะสมถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจใด
ทั้งสิ้นเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาและมีเวลาอีกหลายเดือนค่ะ
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่า
อาจจะมีคำสั่งคลายล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมออกมา
ภายในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้

โดยไม่ต้องรอให้กฎหมายลูกสสและสว.
ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาค่ะ

ประชุมได้หกข้อเนี่ยประชุมได้ไง

เริ่มได้เลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีคำสั่งออกมา
เดี๋ยวมันทางออกมา ก็ก็ใช่

จำเป็นต้องรอให้กฎหมาย โปรดเกล้าลงมาก่อนไหมครับกฎหมายลูก ไม่ไม่ หกข้อนี่ไม่ต้อง

ก็จะมีการตั้งกรรมการระหว่างคสช.กับกรรมการตัวแทนพรรคการเมืองมาหารือกัน
ซึ่งจะระบุไว้ในคำสั่งที่กำลังจะออกมาด้วยค่ะ
สำหรับกระแสข่าวการยื่นใบลาออกของสองรัฐมนตรีอย่าง
นายอุตมะสาวนายนและนายสนธิรัตน์สนธิจิระวงนั้นนะคะ
ล่าสุดทั้งสองคนก็ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าไม่มีการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ